ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้นะคะศุกร์ ยี่สิบห้า มิถุนายน
ซึ่งก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ สามพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ราย
ส่วนผู้ที่อยู่ในเรือนจำ หนึ่งร้อยหกสิบสอง รายนะคะ
ดังนั้นรวมผู้ติดเชื้อทั้งหมดที่มีการแพร่ระบาดมา
ก็คือ สองแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
วันนี้ในช่องสีเหลืองนะคะตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ยังสูงอยู่นะคะ
รายผู้เสียชีวิตสะสมหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้าราย
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนี้เป็นวัคซีน
ฉีดไปแล้วเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยนะคะแปดล้านสี่แสนสามร้อยยี่สิบ โดส
ทีนี้แบ่งเป็นเข็มหนึ่งประมาณหกล้านกว่าโดส
แล้วก็เข็มสองเนี่ยนะคะสองล้านสามแสนกว่าโดสนะคะ
เหลืออีก เก้าสิบสอง ล้านโดสภายในสักประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัน
ตามเป้าหมายร้อยล้านโดสภายในสิ้นปี
จะฉีดกันวันละเท่าไหร่ฮะหกแสนกว่าโดสเลยเหรอ?

ใช่ค่ะทีนี้พอพูดถึงเรื่องวัคซีนแล้ว

คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะออยก็อนุมัติ
ขึ้นทะเบียนไฟเซอร์เรียบร้อยแล้ว
ไฟเซอร์ถือว่าเป็นตัวที่หกนะคะของไทย
เพราะฉะนั้นไล่เรียงกันหน่อยค่ะ
ตัวที่ได้รับอนุมัติในบ้านเรานะตอนนี้
ก็มีแอสตราเซเนกาอนุมัติไปเมื่อ ยี่สิบ มกราคม
ซีโนแวคอนุมัติ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
จรสันแอนจรสันยี่สิบห้ามีนาคม
โมเดอร์น่าเมื่อ สิบสาม พฤษภาคม
ซีโนฟาร์มอนุมัติเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้คือไฟเซอร์นั่นเองนะคะ

ตัวเนี่ยคือสปุ๊กนิตวีกับโควาซินเนี่ยนะคะ
ตอนนี้รอดำเนินการอยู่เพราะว่าเอกสารสำคัญมันยังไม่ครบ

ส่วนวันนี้ประชาชนที่ต้องการไปถกแขนฉีดซิโนฟาร์มนะฮะ
มีการเริ่มต้นในการฉีดซิโนฟาร์มกันแล้ว
หลังจากที่เข้ามาบ้านเราแล้วก็มีการกระจาย

แต่ว่าวันนี้นะครับมีการฉีดกันที่สถาบันด้วย
ซึ่งผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
วันแรกสำหรับการฉีดพระราชทานนะครับ
บรรยากาศเช้านี้ก็มีกลุ่มต่างที่สำคัญ
ก็คือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและประชาชนทั่วไป

แล้วก็ย้ำว่าผู้ที่รับการฉีดวัคซีนวันนี้
จะเป็นกลุ่มผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสก่อนนะครับ
แล้วก็มีประชาชนในกลุ่มดังกล่าวที่มารอการฉีดวัคซีน
บอกว่าก่อนหน้านี้รู้จักข่าวรู้จักสื่อ
ก็เลยรีบตื่นนอนมาเลยนะฮะ

ตั้งแต่ตีสี่เลย ตีสี่ตีห้านะฮะ
ท่านหนึ่งที่มาตีสี่จนได้คิวคนแรก
เพราะที่ลงทะเบียนจองกับหมอพร้อมไว้เลื่อนไปเดือนหน้า
แต่ทีนี้คนกลุ่มนี้เขาก็มีการเหมือนว่า
ทางสำนักงานเขตของแต่ละพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร

ตรวจสอบว่าเป็นผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสจริงนะครับ
บางคนบอกว่ารอความหวังที่จะได้ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนี้มานานเพราะวัคซีนก่อนหน้านี้ในบ้านเราไม่กล้าฉีดอุ้ย คุณอุ้ยเลยเหรอ อุ้ยนะฮะอยากฝากไปถึงรัฐบาลให้อนุมัติ
ทางเลือกอื่นเข้ามาให้คนไทยได้เลือกฉีดนะครับไม่ต้องมารอแค่วัคซีนของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
มั่นใจคิดว่านะที่ศึกษามาที่ แต่ละคนพูดมาแล้วก็มาวันนี้

บอกว่าดีใจที่ได้ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะฮะ

แล้วก็ทำอาชีพหมอนวดต้องเจอคนเยอะนะฮะ

แล้วก็ขอบคุณราชวิทยาลัยจุฬาพร
ให้โอกาสคนพิการได้เข้าถึงวัคซีนที่ดีนะครับ

รับการจัดสรรวัคซีนระยะที่หนึ่ง
แล้วก็เลือกโรงพยาบาลจุลาพรเป็นสารที่
เป็นสถานพยาบาลในการให้บริการฉีดวัคซีนนี้

ก็มีศักยภาพในการรองรับการฉีดได้ถึง ห้าพัน คนต่อวัน
แล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้วัคซีนซิโนฟาร์ม

ที่มีการสั่งซื้อมาอย่างอบจต่างเนี่ย
เขาเตรียมพร้อมในการที่ฉีดให้กับประชาชน

ใช่ค่ะเพราะว่าเริ่มต้นวันแรกก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ
ทีนี้เมื่อเช้านักข่าวของเราก็ไปทำข่าวใช่ไหม
นายกก็ไปไปตรวจเยี่ยมดูเรื่องของการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
นักข่าวก็ไปถามเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องข้อเสนอ
ว่ามันมีข่าวออกมาว่าจะให้กรุงเทพล็อกดาวน์เจ็ดวัน
เพราะว่ามีอาจารย์หมอนักวิชาการเสนอมานะ
ล็อกซะเลยกรุงเทพสักเจ็ดวัน

ท่านคะว่ายังไงคะกรุงเทพจะล็อกดาวน์เจ็ดวันจริงไหม
ซึ่งนายกก็ตอบนะคะ บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกำลังพิจารณาอยู่
คือนายกก็ไม่ได้ยืนยันว่าจะทำหรือว่าไม่ทำ
เพราะว่านายกบอกว่าจะต้องรอฟังข้อมูลจากทางการแพทย์

พูดถึงเหตุผลถึงความจำเป็นในการพิจารณา
ซึ่งสบคเองเขาก็มีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณา

ว่าถ้าเกิดว่าปิดเนี่ยมันจะเดือดร้อนหรือเปล่า
ซึ่งนายกก็บอกนะเราจะแน่ใจได้หรือไม่ว่าปิดแล้วจบ
ถ้าเกิดผมปิดแล้วมันไม่จบจะทำยังไง
ผมกำลังพิจารณาว่าถ้าเจ็บแล้วจบก็ควรทำ

อยู่ที่ทุกคนต้องช่วยกันผมไม่โทษใครทั้งนั้น

ส่วนเรื่องของปัญหาเตียงผู้ป่วยไม่พอในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะฮะ

ให้เพิ่มเตียงขึ้นอีกร้อยเตียงแล้วนะฮะ
เพื่อรับมือกับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ส่วนนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี

ก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้กำลังเร่งเพิ่มเตียงอยู่
ในส่วนเตียงรองรับผู้ป่วยสีแดงสีเหลืองส่วนสีเขียวเดี๋ยวว่ากัน
ใช่ค่ะคือคุณอนุทินบอกว่ายืนยันนะว่าเตียงพอ
อย่างที่โรงพยาบาลบุษราคำขยายได้ถึง ห้าพัน เตียง
โรงพยาบาลบุษราคำนี่อยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ
ก็เป็นจุดรับผู้ป่วยสีเหลืองนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นจุดรับผู้ป่วย
ที่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์หนักต่างพร้อมแล้วก็ครบถ้วน
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูบ่ายสองโมงวันนี้เนี่ยนะคะ
นายกแล้วก็มีการเรียกประชุมค่ะ
เกี่ยวกับข้อเสนอเรื่องของการล็อกดาวน์
เพราะฉะนั้นเย็นนี้น่าจะมีความคืบหน้า
เกี่ยวกับการล็อกดาวน์กรุงเทพมหานคร
คุณหมอหลายท่านออกมาแสงความคิดเห็นว่าล็อกดาวน์กรุงเทพ
เป็นระยะแบบนี้ด้วยนะครับ